ท่านผู้ชมครับไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งลอยอยู่ในคลองแสนแสบแถวเอกมัยนะครับ
สภาพศพเนี่ยถูกฟันจนหัวกระโหลกเนี่ยเปิด คนขับเรือเนี่ยเขาเจอ โอ้ย
เขาก็เลยแจ้งตำรวจกับกู้ภัย พอเอาศพขึ้นมาก็พบว่ามันมีบาดแผลนั่นแหละ
ค่ะ ตำรวจตั้งไว้สองประเด็นนะฮะหนึ่งคือถูกทำร้ายร่างกายถูกฆาตกรรมอะ
หรืออาจจะพลัดตกน้ำลงไปแล้วก็โดนใบพัดเรือ ตอนนี้รู้แล้วนะฮะว่าเป็นใครนะครับ
สอนอมักกษันแล้วก็ร่วมกระตันยูนะครับ นี่ไปเอาศพขึ้นมาจากในคลองนะฮะ
บริเวณใต้สะพานข้ามคลองแสนแสบฝั่งตรงข้ามวัดภาษี ถนนเอกมัยเขตวัฒนากรุงเทพนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับใส่กางเกงขาสั้นเสื้อเชิดแขนสั้นลายสก๊อตสีดำ
ศีรษะมีรอยคล้ายถูกฟันนะฮะจนกระโหลกนี่หายไปครึ่งซีก
แขนข้างขวามีบาดแผลชะกันนะครับ โดยที่แขนข้างขวาเนี่ยมีรอยสักรูปอินซีด้วย
ตามขั้นตอนที่นิติเวชของตำรวจนะครับเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะมาเจอศพ
ทางร่วมกระตันยูที่มา กู้ศพขึ้นมาจากคลองเนี่ยนะฮะ
บอกว่าช่วงเช้าได้รับแจ้งจากพนักงานขับเรือของกรทม.
ว่าเจอศพผู้ชายลอยอยู่ในคลองแสนแสบ
ก็เลยไปผูกศพแล้วก็ดึงมาขึ้นตลิ่งนะฮะ
ทีแรกก็ผูกเอาไว้ก่อนเพื่อรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
สภาพศพเห็นได้ชัดว่าศีรษะส่วนกระโหลกถูกฟันแล้วก็หายไปนะครับ
แขนข้างขวามีบาดแผลชะกันด้วยศพยังไม่เน่าเปื่อยมากนัก
กรทมเดินผ่านมาแล้วก็เห็นว่าเป็นเป็นแบบเหมือนคน
ไปให้เข้าอาสาเข้ามาตรวจสอบครับ
ก็ตามแขนเนี่ยเป็นรอยขาดเลยครับผม

ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ได้เจอกับคนงานชาวเมียนมาที่เขามา

ซึ่งผู้ที่มาขอดูศพเนี่ยเขาบอกว่าพอเขาเห็นเนี่ยเขาจำได้นั่นคือญาติของเขานั่นเอง
หายไปจากแคมป์คนงาน ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ถามว่าทำไมถึงจำได้เขาบอกเขาจำรอยสักที่แขนได้

เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบนะฮะจนชัดเจนแล้วนะครับว่าศพที่เจอคือนายสุเรงนามสกุลโซ
อายุสามสิบเอ็ดปีเป็นชาวเมียนมานะครับ คนนี้นะฮะ สุเรงนะฮะวัยสามสิบเอ็ดปี
คือทางญาติญาติบอกว่าเขามาทำงานที่เมืองไทยเนี่ยมากับเมียของเขาเมื่อหกเดือนก่อน
แล้วพอมาทำงานที่เมืองไทยเขาก็ทะเลาะกับเมียเมียเขาก็กลับไปอยู่ที่เมียนมาแล้ว
แต่ว่าตัวของสุเรงเนี่ยยังทำงานอยู่ที่เมืองไทยก็อยู่คนเดียว
ก่อนจะหายไปเมื่อห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้แล้วมาเจอเป็นศพในวันนี้เนี่ยนะฮะ
เมื่อสามสี่วันก่อนสุเรงนี่ดูท่าทางเครียดแล้วดื่มเหล้าหนักทุกวัน
ที่เห็นครั้งสุดท้ายก็คือสุเรงนั่งดื่มเหล้าอยู่กับเพื่อน
แล้วมีอาการลักษณะเมาแล้วก็คลุมคลั่ง เดินถือไม้กวัดแกว่งไปมา
แล้วก็หายไปจากแคมป์คนงานเลยตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ พอมาดูแล้วเป็นยังไงใช่เขาไหม รูปพรรณสันฐานที่ที่ที่ อ๋อใช่ครับผม ใช่ครับมีฝั่ง
กับเขาสักลายที่ฝั่งขวา เป็นสักอะไรคะลายอะไร อ่าลายอะไรนะเมื่อกี้พี่บอก แต่ฝั่งขวาเนี่ยเขาเขาก็พูดตรงอยู่ใช่ครับ ที่ทางโทรศัพท์เขาเอา นกอินทรีเราก็พยายามอันนั้นเขาไม่ชอบเขาเขา สักใหม่ต้นไม้อะคล้ายๆกับต้นไม้ ใช่
แต่เด็กคนนี้เคยมีปัญหาไหม น่าจะไม่เคยมี
แต่ว่า สามสี่ วันที่แล้วเขาก็เมียแฟนเขากลับบ้านเมียสั่งสอนเขาไม่ได้
เมียก็กลับบ้านเขาก็เครียด สามสิบวันเนี่ยคล้ายๆกับคน ไม่เต็มอะ
นี่ญาติของผู้ตายนะครับส่วนเพื่อนร่วมงานนะครับบอกว่า
ตัวนายสุเรงผู้ตายไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับเขาก็นิสัยดีนะ
แต่ว่าเขาจะมีปัญหากับเมียเขาบ่อยจนเมียเขาก็กลับเมียนมาไปก่อน
ช่วงพักหลังเขาก็เครียดหนักดื่มเหล้าทุกวันเมาทุกวัน
เคยพยายามห้ามกันแล้วแต่ห้ามไม่อยู่นะครับ
แล้วช่วงหลังเนี่ยอย่างเพื่อนร่วมงานบอกว่าบางทีเขาก็แยกอย่างเงี้ย
เพื่อนคนนี้นะฮะบอกกับคุณสุชาดาว่าเขาก็แยกไปอยู่คนละไซส์งานแล้ว
ไม่ค่อยได้ติดต่อกันเลยไม่ได้เตือนกัน แต่ดูจากลักษณะบาดแผลแล้วมันน่ากลัว
ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างเช่นพลัดตกน้ำแล้วถูกใบพัดเรือฟันเขาที่ศีรษะเนี่ยนะ
โอ้ถ้าเกิดถูกถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็ถือว่าบาดแผลนี่น่ากลัวมาก

ถ้าพูดตรงๆอะมันที่ตอนที่ผมอยู่ด้วยกันมันเป็นคนดีอะ
ตอนนั้นมันแฟนเขายังอยู่อะมันดีดีอยู่ ก็แปลกใจว่าคือใครทำอะไรใช่ไหม ใช่อันนี้
มันคือมันไม่เกี่ยวกับคนอื่นหรอกมันเกี่ยวกับตัวเองใช่ไหมมัน เรามองว่า
ฆาตกรรมหรือว่าโดน อุบัติเหตุหรือว่ายังไง ไม่มีไม่มีครับผมรู้อยู่แล้วเพราะว่าไอ้คนที่อยู่ที่นี่มันเป็นเพื่อนกัน ก็เยอะอยู่ไงเขาก็รู้อยู่ไอ้
คุณสุชาดาก็เลยไปที่แคมป์คนงานของผู้ตายนะครับ
อยู่ในซอยเอกมัยยี่สิบสามนะฮะไม่ไกลจากจุดที่เจอศพนะครับ

สุเรงเนี่ยเขามีอาการเมาแล้วก็คลั่ง เดินถือไม้กวัดแกว่งไปทั่วแคมป์เลย
แต่ไม่ได้ทำร้ายใครนะก่อนจะหายตัวไปเมื่อวานนี้
เราก็ไปได้คลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
ปากทางเข้าแคมป์คนงานก่อสร้างนี่สุเรงนะฮะผู้ตาย
เหมือนกับที่เพื่อนร่วมแคมป์บอกเลย เขาเดินถือไม้กวัดไปแกว่งมานี่ฮะ
นี่ฟื๊ดนี่ฮะตีอีกแล้วนี่ตีกับพื้น
แล้วก็ เดินหายไปจากกล้องวงจรปิดที่หน้าแคมป์
คือคนแถวนี้เขาก็ไม่ได้เอกใจอะไรก็คิดว่าเมานี่ฮะ
ไม่กล้าเข้าไปยุ่งด้วย คือพอเขาหายจากกล้องวงจรปิดที่หน้าแคมป์ไปเนี่ย
ก็มาเจออีกทีคือวันนี้ มีคนไปเจอเป็นศพลอยน้ำอยู่ในคลองแสนแสบ
คนงานในแคมป์บอกกับเรานะครับบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้สุเรงเนี่ย
เขาก็เดินคลุมคลั่งออกไปจากแคมป์อย่างภาพที่เห็นนะฮะ
ใช้ไม้ฟาดไปเรื่อยนะครับ คือบางทีฟาดที่ดินจนไม้หักก็มี
แล้วเขาก็หาไม้ใหม่แล้วเขาก็ออกไปทางปากซอย
ตอนนั้นก็กังวลกันอยู่ว่าเขาจะคลุ้มคลั่งและทำร้ายคนในแคมป์หรือเปล่า
แต่เขาก็วิ่งออกจากแคมป์ไปทางปากซอยก่อน

เขาบอกไม่ได้ทะเลาะกับใคร คนข้างในเขาก็ตามออกมาดูเหมือนกัน
เขาได้ทำอะไรใครไหม ถ้าตรงนี้ก็คือเหมือนทำลายข้าวของเหมือนข้าง ไม่ได้ทำอะไร

ความคิดเราก็เหมือนเขาหลอนนะ อืม เขาก็วิ่งไป เลี้ยวไปทางโน้น วิ่ง
ก็ไปงมงมงมแล้วก็ไปเอาไม้มาสักสักสักเขาก็วิ่งออกไปอย่างนี้ก็ไม่เห็นอีกเลย
ตำรวจสอนอมักกษันเจ้าของพื้นที่นะครับ
การตายนะครับสันนิษฐานไว้สองอย่างนะครับ

หรือไม่สองก็อาจจะเป็นการฆ่าตัวตาย
กระโดดลงไปในน้ำนะครับ หรือพลัดตกลงไป
แล้วศพ ก็ไปถูกใบพัดเรือเนี่ยฟันจนมีบาดแผลที่แขนแล้วก็ศีรษะ
ส่วนเรื่องของศพของนายสุเรนนะครับตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับ
เพื่อให้แพทย์เนี่ยระบุให้ชัดนะครับว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำ
หรือเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายร่างกาย